พาไปดูที่ชนบุรีบ้างนะคะมีลูกค้ามาซื้อผ้าม่านค่ะ
แต่ว่าเพิ่งซื้อแล้วก็เดินออกไปหน้าร้านยังไม่ทันไปถึงไหน
กลับมาบอกว่าใช้ไม่ได้เลยจะขอเปลี่ยนแต่ทางร้านบอกว่าไม่ให้เปลี่ยนแล้วนะคะ
ก็เลยมีปากเสียงชกต่อยกันระหว่างเจ้าของร้านกับลูกค้า
เจ้าของร้านเนี่ยคว้ามีดไปฟันรถลูกค้าด้วยปรากฏว่าเจอยิงสวนกลับมาจนบาดเจ็บเลยค่ะ
ไปติดตามรายละเอียดทั้งหมดจากรายงานค่ะ
ยิงใส่เจ้าของร้านซึ่งถือมิดดาบไปฟันรถได้รับความเสียหาย
เขาเลยยิงสวนออกมาจากนั้นคนยิงก็ขับรถหนีไป
ส่วนผู้บาดเจ็บเป็นเจ้าของร้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าร้านผ้าม่านแห่งหนึ่งในอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี

ปรากฏว่าทั้งญาติคนเจ็บและญาติผู้ก่อเหตุ

จึงต้องกันทั้งสองฝ่ายออกจากกันก่อน
ส่วนคนเจ็บคือนายประพฤติสินทักทรัพย์อายุสี่สิบปี

ถูกยิงขาซ้ายกระสุนทะลุหนึ่งนัด

ครอบครัวคนยิงมาซื้อผ้าม่านแล้วจะมาขอเปลี่ยนคืน
แต่ทางร้านเปลี่ยนให้ไม่ได้เลยโตเถียงกัน

แล้วฝ่ายนั้นก็ยิงสวนกลับมา
ขณะที่ลูกสาวของคนยิงและเป็นคนถ่ายคลิปบอกว่า
ตัวเองและพ่อแม่พี่สาวรวมสี่คน
ไปซื้อผ้าม่านที่ร้านดังกล่าวแต่
พ่อบอกว่าไม่มีที่แขวนเลยต้องเปลี่ยนใหม่ พอเข้าไปบอกเมียเจ้าของร้านบอกว่าเปลี่ยนไม่ได้ พ่อกับแม่และพี่สาวจึงลงจากรถ

สามีเจ้าของร้านที่ถูกยิงเดินมาด่าพ่อ
พ่อเลยต่อยไปหนึ่งครั้งก่อนขึ้นไปนั่งบนรถ
แต่สามีเจ้าของร้านเอามีดดาบมาฟันรถหลายครั้ง
พ่อจึงยิงสวนออกมาแบบป้องกันตัว

ทางร้านมีเงื่อนไขและทำป้ายตั้งไว้ว่า
ซื้อแล้วไม่รับคืนทุกกรณี
พร้อมอธิบายให้ฟังแล้วว่าไม่สามารถคืนเป็นเงินสดได้
แต่ให้เปลี่ยนแบบหรือสั่งตัดใหม่ได้

เข้ามาด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย
อ้างว่าตัวเองเป็นฝ่ายเสียหาย
ไม่คืนไม่คืนเป็นเงินแต่ว่าสามารถคืนเป็นสิ่งของได้เปลี่ยนไปได้ค่ะเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้อยู่แล้วแต่ว่าคือเขาจะมาคืนเงินอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาซื้อไปผิดหนูก็เลยแบบ
อธิบายไปว่าเนี่ยถ้าเกิดอยากเปลี่ยนแบบเนี่ยก็แบบสามารถสั่งตัดใหม่ได้นะแต่ว่าต้องรอหน่อยใช่
แต่ว่าคือเขาเหมือนจะไม่รอเอออยากอธิบายมากกว่าว่าทำไมถึงปิดไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ฟังเลย
เขาไม่หยุดฟังเลยเขาแบบโถมโถมโถมอย่างเดียวแล้วคราวเนี้ยพ่อหนูที่ได้ยินเขาด่าเขาก็เลยเดือด ใช่พ่อหนูก็แบบไม่ก็ไม่รู้เรื่อง
ล่าสุดนายประจวบชาญเกษมอายุสามสิบแปดปี
มือยิงเข้ามอบตัวกับตำรวจสพพานทอง
พร้อมนำรถที่คู่กรณีใช้มิดดาบฟันกระจกฝั่งคนขับ
ได้รับความเสียหายมาเป็นหลักฐานด้วย
ผู้ต้องหาอ้างว่าไม่ได้ตั้งใจยิง
แต่เกิดพลาดนิ้วไปถูกไกลปืนลั่นขึ้นมาเอง
เจ๊แล้วทำไมผมคืนไม่ได้ ในเมื่อผมก็ไม่
ทำไมถึงคืนไม่ได้แล้วมึงเป็น เสียงดังโวยวายอะไรในร้านกู
พูดอย่างนี้ พอเขาพูดอย่างนี้ผมก็เลยบอกไม่ได้เสียงดังไม่ได้โวยวายแค่ถาม
เงี้ย ก็เลยมีปากมีเสียงกันทะเลาะกันครับ
ตั้งใจครับ ไม่ครับ ที่ผมดึงออกมาที่ผมบอกว่าดึงปุ๊บมันเหมือนว่าปอกมันหลุดแล้วนิ้วช่วงชักชักอะพี่ชักขึ้นอย่างเงี้ยสองทีสามทีแล้วมันเหมือนนิ้วมันเข้าไปปุ๊บ อันนี้คือยิงได้ตั้งใจไหม ไม่ได้ตั้งใจ

หลังสอบปากคำตั้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
และพกพาอาวุธไปในที่สาธารณะในเมือง
หรือหมู่บ้านโดยไม่มีเหตุอันควร

ก่อนจะขออำนาจศาลจังหวัดชนบุรีฝากขังต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน